ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายกันหน่อยนะคะบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
เป็นเหตุเรือบรรทุกน้ำมันระเบิดกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงบริเวณจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
กับกองเรือทุนระเบิดที่อำเภอพระสมุทรเจดีด้วย
เรื่องนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งศพบาดเจ็บอีกหนึ่งรายค่ะ อุ้ยระเบิด ลบลบลบลบ เฮ้ย เฮ้ยพี่แล้วคนบนเรือเขาทำไมไม่ออกวะ
เนี่ยค่ะตกตกใจกันไปหมดเลยนะคะเพราะว่ามันคือเรือบรรทุกน้ำมันนะคะ
แล้วอยู่ใกล้กับกองเรือทุ่นระเบิดด้วยนะคะ
เรือนี้เนี่ยชื่อว่าเรืออำภาแปดเป็นเรือกลเดินทะเลเฉพาะเขต
ในเรือก็คือน้ำมันทั้งนั้นนะคะ
ตู้มขึ้นมาแบบนี้เลยอะนึกว่าในหนังแต่มันคือเรื่องจริงอะค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้
พอเสียงระเบิดดังขึ้นปุ๊บไฟก็ลุกพลึบ
ควันสีดำก็พวยพุ่งออกมาทันที
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของทหารก็รีบนำเรือฉีดสกัดเพลิง

เขาบอกว่าในเรือลำนี้มีลูกเรืออยู่ประมาณหกคนค่ะ
เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ค่อยดันเรือให้ไหลไปตามกระแสน้ำ

ป้องกันการเกิดอันตรายซ้ำซ้อน
แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายกับประชาชนได้
เลยต้องให้เรือเนี่ยลอยออกไปตามกระแส
น้ำให้อยู่ไกลจากพื้นที่ชุมชนก่อน

เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นผู้ชายค่ะ
โดยถูกแรงอัดของระเบิดกระเด็นตกลงไปอยู่ในแม่น้ำ

กู้ภัยก็ต้องรีบนำศพเข้าฝั่งนะคะ
ให้แพทย์แล้วก็ตำรวจชนะสูตร

คนนี้ถูกไฟลวกตามร่างกายประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ส่งเข้าไปที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีแล้วค่ะ

เราได้ยินเสียงกันประมาณตู้มนึงใช่ไหมคะ

คือตอนแรกแค่ได้ยินแค่เสียงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยรีบวิ่งมาดูกันแล้วก็โอ้โหนี่เลย
เห็นเลยว่าเรือไฟลุกแล้วก็มีควันสีดำพุ่งออกมาขนาดนี้
อ๋อเขาวิ่งอยู่ เฮ้ยพี่แล้วคนบนเรือเขาทำ รอบแรกเห็นระเบิดตรงสะพานคลองใหม่อะค่ะลูกแรกแล้วก็วิ่งมาเอเชียนระเบิดอีกลูกหนึ่งแล้วก็มาแถวๆเนี้ยระเบิดอีกลูกหนึ่ง ใช่ ระเบิดสามลูกเลย

ชื่อเรืออะไรฮะ อำภาแปด อ๋อ

เนี่ยชาวบ้านเขาก็มาดูกันเยอะเลย

รายงานบอกว่าเรือลำนี้เนี่ยบรรทุกน้ำมันดิบมาสามล้านสองแสนลิตรนะคะ

คือแรงอัดจากระเบิดพอระเบิดตู้มปุ๊บคือร่างเขากระเด็นลอยออกมาเลย

ก็ต้องรีบนำร่างขึ้นฝั่งก่อนนะคะ
เมืองต้นเขาบอกเรือลำนี้เนี่ยเป้าหมายคือไปท่าเทียบเรือกรุงเทพ
แต่ระหว่างทางตรงปากคลองสรรพสามิตรนะคะ

ตอนนี้รองอธิบดีกรมเจ้าท่าสั่งการแล้วนะคะ
ใครไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าใกล้ที่เกิดเหตุเด็ดขาด

ส่วนสาเหตุการระเบิดตอนนี้ตรวจสอบอยู่นะคะ